มีลุ้นเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นใต้โต๊ะ
ค่ะ คู่จิ้นนะคะณเดชน์ยายา
อยากรู้ว่าวันเกิดที่ผ่านมาของสาวยายาเนี่ย
มือของพี่แบรี่อยู่ตรงมือของยายาหรือว่าทำอะไรกันอยู่คะ
อะรวมความอบอุ่นของสองครอบครัวเอาไว้
แต่ที่ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษก็เรื่องของมือของณเดชน์นี่แหละ

แถมยังไปอยู่ในจุดเดียวกับมือของฝ่ายหญิงแบบพอดิบพอดี
งานนี้ค่ะแฟนคลับจิ้นกันกระจายเลย
บอกว่าเกิดความหวานความฟินอยู่ใต้โต๊ะแน่
เขามองกันไม่เห็นแต่ว่าคาดเดากันได้ไม่ยาก
ซึ่งพระนางคู่จิ้นเอ็นไวก็ไม่ปล่อยให้เดากันนานนะคะ
ออกมายอมรับแล้วล่ะว่าณตอนนั้นน่ะกุมมือกันอยู่จริง
เออแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรพิเศษเอาอีกแล้ว
ส่วนของขวัญที่สาวยายาได้รับนะคะ
ก็มีทั้งแจ็คเก็ตจากแม่แก้วแล้วก็ช่อดอกไม้สีหวานจากหนุ่มณเดชน์เอง
และแม้ว่าจะเป็นการดูเหมือนเป็นการเปิดตัวมากขึ้นทุกวันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าทั้งคู่ตอนนี้เหมือนเดิมไม่ขอฟันทงสถานะ
ปล่อยให้แฟนคลับคิดกันเอาเองค่ะ
จับมือกันจริงไหมคะใต้โต๊ะ

จับครับจับแต่ก็ไม่มีอะไรครับ
พรอะไรกันให้เฉยครับผมอวยพรวันเกิดอะไรอย่างนี้ครับไม่มีอะไรครับผม
ครับ บรรยากาศมันพาไปหรือว่าไงครับ

จับมือหวานไหมคะ
จริงมันไม่ได้ถึงกับจับแบบจับนะคะมันแค่วาง
จับแทนผู้ใหญ่ ปีนี้จะโรแมนติกกว่าทุกปีนะครับ
ก็ไม่หรอกครับจริงก็เหมือนกันนะครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
มันดูเออว่าเราเปิดตัวแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่หรอกครับก็อย่างที่เคยบอกไปหลายครั้งแล้วทุกคนก็พอจะทราบกันดีอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ ต้องมาอะไรกันมากนะฮะก็ ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับผมสบายใจดี
เรียกว่าไม่บอกแต่ไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับ
คิดกันเอาเองนะครับผม
ฒนาไหมก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อย
แหวนของหนูที่มันใส่นิ้วอื่นไม่ได้มันก็ต้องใส่นิ้วนี้
แล้วที่บ้านค่ะมือฝั่งซ้ายไม่ใช่เป็นมือที่แต่งงานค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความหมายที่แบบว่าลึกซึ้งขนาดแบบว่าเป็นแหวนแต่งงานไม่ใช่
ดอกไม้มันก็มันก็มีความหมายที่แตกต่างไปค่ะมันมันขึ้นอยู่กับคนที่ให้มากกว่า

ไม่ได้จับขนาดนั้นแค่ เอามือ วางไว้เฉยเขาเขาวางมือ

รู้จักกันมาตั้งเออเจ็ดแปดปีก็ว่ากันไป
แล้วไม่ให้จิ้นกับคนไหนด้วยจะไม่ให้เขารู้สึกดีต่อกันได้ยังไง

ไม่เคยมีข่าวกับคนอื่นเลยคนนี้